มีเงินเดือน มีเงินดาวน์ มีเงินผ่อน
อยากถอยรถสักคันคิดดีหรือยัง
ก่อนกำตังไปซื้อรถใหม่ คุณอาจจะนึกถึงแค่ค่าผ่อนรถรายเดือน
แต่เราอยากจะเตือนคุณไว้ล่วงหน้าว่า
รถหนึ่งคันเนี่ยยังมีค่าใช้จ่ายแฝงแบบรายปี
ที่จะวิ่งตามรถของคุณออกมาอีกเพียบ
เพราะฉะนั้นเช็คกระเป๋าก่อนสตาร์ท
เปิดบิลค่าใช้จ่ายแฝงรายปีที่วิ่งออกมาพร้อมรถในฝัน
ต่อให้คุณซื้อรถบ้านๆราคาไม่เกิน แปดแสน
ค่าใช้จ่ายปีแรกที่คุณจะต้องเจอก็มีตั้งแต่
พรบรถยนต์ปีละหกร้อยห้าสิบต่อทะเบียนปีละ หนึ่งพัน
ประกันชั้นหนึ่งก็ หมื่นห้าพัน ขึ้นไป
ค่าบำรุงรักษาก็น่าจะหมื่นหนึ่ง แน่นอนมีรถคุณก็ต้องขับ ต้องจอดและก็
ล้างเลี่ยงไม่ได้แน่ๆกับค่าน้ำมันปีละ สองหมื่น
ค่าที่จอดรถปีละ หมื่นสองพัน

นั่นแค่ค่าใช้จ่ายปีแรกเท่านั้น
ปีต่อๆไปก็ยังจะต้องจ่ายเพิ่ม
ค่าแบตเตอรี่ต้องเปลี่ยนทุกๆ สองถึงสาม ปีก็ สองพัน
ค่ายางทุกๆ สามถึงห้า ปีก็ต้องมี หมื่นหกพัน
พอฟังมาถึงตรงนี้มาเปิดบิลดูอีกทีว่า
รถหนึ่งคันมันมีค่าใช้จ่ายแฝงรายปีอะไรบ้าง
ลองบวกเลขกันง่ายๆก็จะได้ว่า

อย่างน้อยปีละ เจ็ดหมื่น บาทขึ้นไป
เรียกได้ว่าถ้าไม่ได้ถอยรถมาเป็นภาระเนี่ย
แต่ละปีคุณจะเหลือเงินไปเที่ยวญี่ปุ่นได้ทุกปี
เกรดมือถือใหม่ เก็บตังค์แต่งงาน

และที่ดีที่สุดคือเหลือเงินออมไว้ให้อุ่นใจ

เห็นบิลค่าใช้จ่ายแฝงแบบนี้
คุณยังฝันเห็นรถอยู่ไหมครับ